ซึ่งความพยายามก่อรัฐประหารในตุรกี
ไม่เพียงแต่จะสั่นคลอนศิลภาพทางการเมืองเท่านั้นนะครับ
แต่ว่ายังเป็นการซ้ำเติมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว

ปัจจัยความหวาดกลัวต่อภัยก่อการร้าย
ส่งผลให้ผู้ประกอบการการท่องเที่ยว
รายใหญ่และรายย่อยได้รับผลกระทบไปตามกัน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ต้องดิ้นรนอย่างหนักในช่วงปีที่ผ่านมา

เหตุระเบิดฆ่าตัวตายหลายระลอก
โดยเฉพาะเหตุระเบิดภายในสนามบินอาต้าเติร์ก

รายได้จากการท่องเที่ยวน่าจะลดลงราว แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือราว สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทในปีนี้
ผู้ประกอบการร้านค้าและธุรกิจท่องเที่ยวในนครอิสตันบูลของตุรกี

อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในตุรกีซบเซาอย่างหนัก
ผลมาจากการก่อการร้าย
ต่อเนื่องจนมาถึงความพยายามในการก่อรัฐประหารครั้งล่าสุด

ผู้จัดการโรงแรมคราวพลาซ่าในนครอิสตันบูลระบุว่า
นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียและอิสราเอล
ซึ่งเคยเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักที่เข้ามาพักที่โรงแรม
ลดลงอย่างมากตั้งแต่ปีที่ผ่านมา
แม้แต่นักท่องเที่ยวจากอิราณและตะวันออกกลาง
ก็กลัวที่จะเดินทางมาที่นี่
สถานการณ์ตอนนี้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจค่อนข้างมาก
เขายังระบุด้วยว่าเฉพาะที่อิสเติลบูล
ว่าสูญเสียรายได้จากการท่องเที่ยวราวร้อยละห้าสิบแล้ว
ขณะที่ราคาห้องพักโรงแรมทั้ง สี่ ดาวและ ห้า ดาวในตุรกี

จากเดิมที่ราคาห้องพักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ยูโร
เหลือเพียงคืนละ สี่สิบถึงห้าสิบ ยูโรเท่านั้น
ด้านบริษัทยูโรมอนิเตอร์บริษัทวิจัยด้านการตลาด
การว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเดินทางมายังตุรกี
น่าจะลดลงเหลือ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคนในปีนี้
ลดลงจาก สามสิบสี่จุดเจ็ด ล้านคนจากปีก่อน
โดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนเพียงเดือนเดียว
นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมายังตุรกีโดยเครื่องบินลดลงถึงร้อยละ

มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวสูงที่สุดมากถึง สามสิบห้า ล้านคน
จำนวนนักท่องเที่ยวที่ลดลงยังส่งผลกระทบต่อสายการบินต่าง
รวมทั้งบริษัทผู้ให้บริการด้านการบินและภายในสนามบิน
ที่ได้รับผลกระทบไปตามกัน
โดยหุ้นของบริษัทเหล่านี้ดิ่งลงราว
ร้อยละยี่สิบห้าถึงร้อยละสามสิบห้า อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวบางส่วนยังคงตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่ตุรกีตามเดิม
แม้สถานการณ์จะยังคงตึงเครียด
เขาวางแผนเดินทางมาที่นี่หลายเดือนก่อน
แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ยกเลิกการเดินทาง
เพราะคิดว่าสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ
และเมื่อเดินทางมาก็รู้สึกตัดสินใจไม่ผิด
ที่เลือกเดินทางมาเที่ยวที่นี่ตามแผนที่วางไว้
และเขารู้สึกปลอดภัยดี
ส่วนนักท่องเที่ยวจากคีกิสถานคนนี้ยอมรับว่ารู้สึกกังวลบ้างเล็กน้อย
แต่คิดว่าในอนาคตสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเดินทางมาที่นี่
บรรยากาศครั้งนี้แตกต่างจากเดิม
แต่ครั้งนี้อย่างที่เห็นถนนค่อนข้างโล่ง

แสดงให้เห็นว่าเหตุความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในตุรกี
ส่งผลกระทบต่อทั้งจำนวนนักท่องเที่ยว
รวมทั้งส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกจุดหมายปลายทางเพื่อการท่องเที่ยวด้วย
เช่นเดียวกับเจ้าของร้านค้าในตลาดที่ยอมรับว่า
ยอดขายของเขาลดลงราวร้อยละห้าสิบ
เมื่อเทียบกับ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
โดยหวังจะให้สถานการณ์กลับคืนสู่ความสงบโดยเร็ว